ไปที่สรรเจ้าพ่อหมื่นรามที่จังหวัดตรังนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้มีบรรยากาศการประทับทรง
แล้วก็จุดประทัดถึงหนึ่งล้านสองแสนนัดครับ
นี่เป็นบรรยากาศของพิธีล้างเข้วนะครับ

ประทับขององค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมาโปรดลูกหลานนะครับ

ที่ศาลเจ้าพ่อหมื่นรามถนนรัศดา
ตะบนทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง

เป็นคืนก่อนวันสุดท้ายของเทศกาล

เป็นเข้วของลูกศิษย์จากจังหวัดสุโขทัย
ที่นำมาให้ร่วมทำพิธี
คุณผู้ชมครับการล้างเขี้ยวนะครับเป็นเรื่องสำคัญ
นอกจากล้างทำความสะอาดด้วยน้ำปกติแล้ว

ในพิธีจึงเห็นม้าทรงสิบองค์นะครับช่วยกันเดินเล่นประทัด
และนี่คือการล้างด้วยประทัดจำนวนหนึ่งล้านสองแสนนัดนั่นเอง
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเป็นอันเสร็จสิ้น
นางพิมนิพานะครับท่านบอกว่าประทัดทั้งหมดนะครับ
เป็นของสาธุชนที่ถวายมาให้ทางศาลเจ้า
หลังจากนี้จะมีพิธีอีกครั้งนะครับในคืนวันสุดท้าย
คือพิธีเวียนทูบเวียนเทียนสะดอกเคราะห์และส่งพระ
แต่จะต้องจำกัดจำนวนคนที่จะเข้าร่วมต่อไปครับ